มีเหตุการณ์หนึ่งดาบตำรวจทะเลาะกับภรรยา
จากนั้นนะฮะก็เครียดจัดเดินออกมาจากห้องพัก
สักพักหนึ่งนะครับภรรยาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
รีบวิ่งลงไปดูปรากฏว่าดาบตำรวจหรือว่าสามีของเธอ
ยิงตัวเองเสียชีวิตนะครับยิงเข้าขมับซ้าย

คือดาบตำรวจนายนี้เนี่ยถนัดมือข้างซ้ายด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ
ก็คาดว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายเนื่องจากเครียดจากปัญหาชีวิตนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะตำรวจสนสแหมดำได้รับแจ้งเหตุครับ
ว่ามีตำรวจใช้อาวุธปืนยิงตัวเองเสียชีวิตภายในสวนเมืองมณีพิรม
แขวงแล้วก็เขตบางบอนกรุงเทพ

พร้อมกับพลตำรวจตรีพงศ์อนันต์คล้ายคลึง

บาลเก้า พันตำรวจเอกอำนาจหาญชนะภูมิกับการสนสแหมดำ
แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
แล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่มูลที่ป่อเต็กตึงนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นสวนสาธารณะเนื้อที่ประมาณสองไร่
ติดกับสนสแหมดำนะครับบริเวณสาราพักผ่อน
พบศพของดาบตำรวจอัธพลอายุ สี่สิบเก้า ปี
พบหมู่งานป้องกันและปราบปรามสนสแมดำ
สภาพนอนตะแคงขวาบนม้านั่งไม่สวมเสื้อนุ่งกางเกงยีนขาสั้นนะครับ
แล้วก็มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ขมับซ้ายทะลุขวา
ซึ่งเป็นปืนประจำตัวของผู้ตายหล่นอยู่บริเวณเท้าขวา
แล้วก็พบปลอกกระสุนปืนเก้ามมหนึ่งปลอกหล่นอยู่ริมสาลา
จึงรวบรวมไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ทางด้านของพลตำรวจตรีพงศ์อนันต์นะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้น
ก็ทราบว่าผู้ตายพักอาศัยอยู่กับภรรยาที่แฟลต์

ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับ
ผู้ตายมีปากเสียงกับภรรยาภายในห้องพัก
จากนั้นผู้ตายก็เดินออกจากห้อง
เดินลงมาข้างล่างเพียงลำพังโดยภรรยาก็ยังอยู่บนห้องนะครับ
กระทั่งเวลาสักประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคือผ่านไปชั่วโมงหนึ่ง
หลังจากที่ผู้ตายเดินออกมาจากห้องนะครับ

ภรรยาได้ยินเสียงปืนนะครับรีบลงมาดู
แล้วก็เห็นสามีของเธอนั้นถูกยิง
ดังนั้นภรรยารีบแจ้งกู้ชีพกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือ

แต่ว่ายื้อชีวิตไว้ไม่ไหวนะครับ

ทั้งนี้ผู้ตายอยู่กินกับภรรยามาแล้ว แปด ปี
แล้วก็ผู้ตายจริงเป็นคนขยันในการทำงาน
เวลาว่างก็จะออกกำลังกายร่าเริงดีแล้วก็ไม่มีอาการซึมเศร้านะครับ
ไม่เคยปริปากว่ามีปัญหาอะไรเลยนะฮะกับ
เพื่อนกับฝูงไม่เคยบอกกับผู้บังคับบัญชาไม่เคยบอกนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นคนถนัดมือซ้าย
ตำรวจก็คาดว่านี่แหละฮะจากการพิสูจน์ศพนะครับ
ก็พบว่ามีแผลถูกยิงเข้าที่ขมับซ้ายทะลุขวา
ก็น่าจะเป็นผู้ตายที่ยิงตัวเองจนเสียชีวิตนะครับ
ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าเป็นปัญหาภายในครอบครัวแล้วก็เครียด
เรื่องกับทะเลาะกับภรรยาเนี่ยนะฮะอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ได้
ให้พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
รวมถึงจะเรียกบุคคลใกล้ชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งภรรยานั้นมาสอบปากคำ
เพื่อสรุปหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ
คือตำรวจคาดว่าตำรวจที่เครียดนายนี้ไม่น่าจะเครียดจากเรื่องงาน
น่าจะเครียดจากเรื่องของปัญหาชีวิตมากกว่านะฮะ